โคราชนี่ก็ยิงกันบาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ

ค่ะนี่คนร้ายนี่ไปยิงเขากลางวงหมูกระทะเลยนะฮะ
คือประมาณว่าไม่พอใจขับรถปาดหน้ากันอะนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือร่องรอยที่เกิดเหตุนี่คราบเลือดนะฮะ
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งเหตุก็เลยมาตรวจสอบนะครับ
สพคงครับนครราชศรีมาตรงนี้ฮะ
โต๊ะตัวนี้ไหมนี่ตั้งวงหมูกระทะกันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นบ้านพักในชุมชนบ้านตะครอ
ในเขตเทศบาลตะบนเมืองคงที่นครราชศรีมา
คนเจ็บคือนางละลดาธนิสาวงอายุห้าสิบแปดปี
เป็นเจ้าของบ้านนี่ครับถูกยิงไปหนึ่งนัดเข้าที่ขาขวา
ญาติญาติก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ลูกเขยของคนเจ็บ คือนายพงศธรเขี้ยวกลางนะครับ
บอกว่าอย่างนี้ครับก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถกระบะ
จะมาหาแม่ยายนี่แหละแม่ยายกำลังตั้งวงกินหมูกระทะกันอยู่หน้าบ้าน
ระหว่างทางที่ขับรถมามีจักรยานยนต์ขี่ไล่ตามมา
แล้วตะโกนบอกเขาบอกขับรถปาดหน้า
ซึ่งพงศธรบอกว่าตอนนั้นผมก็ไม่ได้สนใจนะ
ผมก็เร่งเครื่องหนีจักรยานยนต์คันนี้ไป
แต่คนร้ายเนี่ยขี่รถไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด
จนเขาขับรถกระบะมาถึงหน้าบ้านแม่ยายซึ่งกำลังตั้งวงหมูกระทะกันอยู่
คนร้ายเนี่ยขี่รถมาอีกตามมาด่าอีกนะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปจอดห่างจากจุดหน้าบ้านสักประมาณ ร้อยถึงสองร้อยเมตร

ยายก็เลยเดินมาดูที่ประตูหน้าบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น
ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยฮะหยิบปืนขึ้นมาฮะจากเบาะใต้รถจักรยานยนต์
ยิงใส่เลยฮะยิงเข้ามาหนึ่งนัดกระสุนเนี่ยเข้าขาขวาของแม่ยายนะ
ตัวเขาเองก็เลยเดินออกมาดูนะครับ
นี่ฮะคนร้ายมันก็เลยขี่รถหลบหนีไปคนร้ายมาก็สองคน
แล้วก็ช่วยประคองแม่เข้ามานะไปโรงพยาบาลนะครับ
นี่ฮะโชคดีนะเข้าขาขวายังบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ตำรวจก็พาส่งโรงพยาบาลนะฮะรักษาอาการบาดเจ็บเรียบร้อยแล้ว ผมก็ขับรถเข้ามาในซอย มาที่นี่พอมาถึงหน้าซอยผมก็เลี้ยวเข้าเข้ามา
โดนแม่ อืมเออตอนนั้นแม่มาทำไม มานี่แหละก็มาเดินออกมาดูเนี่ยว่ามีเรื่องอะไรกัน อ๋อ เรียกว่ามีได้มีปัญหากันมาก่อน
คือตอนนี้กลับบ้านได้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละตอนที่เจ้าหน้าที่พาไปทำแผลเสร็จก็กลับมาที่บ้านนี่ฮะ คือบอกว่า

ได้ยินเสียงลูกเขยเหมือนกับทะเลาะกับใครไม่รู้อยู่หน้าบ้าน
ก็เลยเดินออกมาดูเดินออกมาก็ถามว่าเออ
เป็นอะไรกันเกิดอะไรขึ้นคนร้ายมันยิงใส่เลยฮะ
คือคาดว่าคนร้ายเนี่ยคงตั้งใจจะยิงใส่ลูกเขย
แต่ว่ามันพลาดกระสุนเนี่ยมันเข้ามาที่ขาของเจ้าของบ้าน
ตอนนั้นเธอบอกเธอคิดว่าโดนหนังสติ๊กยิงนะ
ก็รีบเดินเข้าบ้านไปล้างขาในห้องน้ำ

นี่ฮะหลังเกิดเหตุจนถึงตอนนี้เธอบอกยังตกใจอยู่เลยครับ
นี่ยังกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยมันระแวงไปหมดเลย

แต่มันก็ยังมีปวดอยู่บ้างที่ขาที่โดนยิง
อยากฝากบอกไปถึงคนก่อเหตุ
มีอะไรก็ค่อยคุยกัน
ไม่ใช่มายิงกันเหมือนแบบเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแบบนี้

ทีนี้เขาก็ขับรถจอดหน้าบ้านแม่ก็

เขาก็ด่ากันอยากคล้ายๆเลยว่าเอาเป็นรายการไป

ยืนอยู่อย่างนี้ยืนอยู่ข้างแม่เขาบอกขับรถประกบตามผมมา

มันแค่นั้นแหละมันก็พักนึงก็ยิงแม่ก็มองก็ชะโงกไปอย่างนี้ก็เห็นว่ามันเปิดยืนทำ
อะไรคุกกับคุกกันอยู่มันก็ยิงมามีอะไรก็ให้คุยกันอย่าไปใช้ไม่ใช้เหยียบยิงกันแบบนี้มันไม่ใช่
มันเหมือนเป็นกับว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนหรือเขาไม่มีกฎหมายคุ้มครองอะไรเราเลยอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราอยู่นอนเราไปไหนมาไหนเราก็ลำบากใช่ไหม
เนี่ยเราเราไม่รู้ตัวคนร้ายด้วยเราไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ก็อยากถามว่ามายิงทำไมทำไมไม่คุยกันดีถามกันดี
ถ้าเกิดไปเจอกับครอบครัวเขาครอบครัวจะรับได้ไหม
นี่ฮะคือเบื้องต้นในตำรวจพอได้รูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
ตามที่พยานเขาให้ปากคำนะฮะเขาก็ไล่ไปจนเจอผู้ต้องสงสัยนะครับ
ซึ่งผู้ต้องสงสัยคนนี้มีประวัติเคยถูกดำเนินคดีเรื่องอาวุธปืนที่บัวใหญ่
เพิ่งพ้นโทษจากคุกมานะก็ไปนำตัวมาสอบปากคำ
เขาปฏิเสธบอกไม่ได้ก่อเหตุแล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตามเวลาที่เกิดเหตุ
เขาบอกเขาดื่มเหล้าอยู่ที่บ้านเพื่อนแต่ตำรวจก็นำตัวไปตรวจสอบพวกคราบเขม่าวดินปืนนะครับ
เดี๋ยวรอผลการตรวจยืนยันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะมีคราบเขม่าวดินปืนหรือไม่อย่างไร
แล้วจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง
เพื่อจะได้ตามตัวคนร้ายกันต่อเพราะว่าลูกเขยของคนเจ็บบอกว่าขับรถกระบะมา
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไล่ตาม ไล่ตามมาไล่มาถามอยู่ว่าไปขับรถปาดหน้าเขา